ไปหาเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูพื้นถิ่น

ถ้ามันตกพื้นกินไม่ได้ครับสกปรก
แต่จริงมันก็หามาจากพื้นนะ
คุณจำเมื่อวานนี้ได้ไหมคะใครที่ติดตามตลอดข่าว

เขามีการแข่งขันจับปลาไหลระดับ World Class
เออปลาไหลชิงแชมป์โลกไง
ถ้าใครนึกหน้าปลาไหลไม่ออกเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
นี่ไม่มีหูก็ปลาไหลแล้ว

ถ้าเห็นแบบนี้อาจจะไม่ค่อยอยากจะกินปลาไหล่หน้าแบบคุณชนะ
เอามีปลาไหล่ที่น่ากินกว่านี้ มีปลาไหลที่น่ากินกว่าคุณผู้ชม นั่นแหละเป็นยังไง
เขาแข่งกันจับเรียบร้อยแล้วเขาก็มาทำเมนูไงคะ
เมนูมีมากมายหลากหลายแบบรับรองว่าเด็ดนัวแซ่บมากไปดูกัน
นี่ค่ะคุณบรรยากาศการแข่งขันประกอบเมนูอาหารพื้นบ้านจากปลาไหล
จัดขึ้นที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ภายใต้งานเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิ
และงานกาชาติอำเภอชุมพลบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ
เมนูเด็ดจากงานนี้นะคะก็มีมากมาย
เอาปลาไหลนี่แหละค่ะถือว่าเป็นพระเอกของงานมาทำเมนู
เมนูอย่างแรกที่จะขอแนะนำ
หลามไหลใส่กระบอกไม้ไผ่
หลามไหลใส่กระบอกไม้ไผ่เลย
นี่นำเสนอกันแบบเมนูขึ้นชื่อ

แล้วก็ยังมีต้มเปรตปลาไหลด้วย

หรือใครชอบปลาไหลแดดเดียวก็มี
ต้มเปรตต้มเปรตนี่คุณผู้ชม
ปลาไหลแดดเดียวด้วยเหรอ อันนี้ไม่เคยทาน ก็มีแบบ เคยทานแต่ปลาดุกอะค่ะ
เขาก็นำเสนอมาหลากหลายรูปแบบใครชอบสไตล์อิตาเลียนหน่อยก็มี
สปาเกตตีปลาไหลผัดขี้ปลา เฮ้ยจริงดิ
หน้าตาแบบหลากหลายรูปแบบจริงเอาปลาไหล่มาทำเนี่ยนะ
และยังมีปลาไหลหนึ่งมะนาวและอีกมากมายสารพัดเมนูที่ไม่สามารถจะเอ่ยได้หมด
ปลาไหลนึ่งมะนาว ส่วนนี้ สปาเกตตี้ปลาไหล ก็ทำได้ นี่สปาเกตตี้ ไม่ได้ยินแต่สปาเกตตี้ปลาเค็ม ปลาสลิดอะไรอย่างเงี้ย เออ
ว่าแบบพิเศษจริงจริงนะคะซึ่งในการแข่งขันทำเมนูอาหารจากปลาไหล่เนี่ย
เขาไม่จำกัดเวลาและเมนูนะแต่สร้างสรรค์ไอเดียได้อย่างบันเจิดเต็มที่
ข้อแม้คือทำมาจากปลาไหลเท่านั้นที่สำคัญเกณฑ์ก็คือว่าจะต้องมีความสะอาดรสชาติอร่อย
จึงจะเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้ชนะอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ ทีมจากเทศบาลตำบลชุมพลบุรี ค่ะ อะไรฮะ เย้
ทีมที่สองจากเทศบาลตะมนต์สะขุด
และทีมที่สามจากอบตน้องเรือ
ได้รับรางวัลเงินสดไปแล้วก็มีเกียรติบัตรด้วยนะคะคุณคะ
นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีการแข่งขันประกอบเมนูพื้นบ้านทั่วไปด้วย
จะเป็นต้มยำไก่บ้านออมปูนาน้ำพริกรสเด็ดต่างมากมาย
โอ้โหใครไปงานนี้โอ้โหอิ่มท้องกลับบ้านแน่นอน
เพราะว่ากลิ่นอาหารแต่ละอย่างมันเต็มไปด้วยสมุนไพร
มีเครื่องเทศต่างทำให้แบบหวนหอมชวนกินนะคะ
ใครอยากจะไปเที่ยวงานก็แวะเวียนไปได้
แต่ปีหน้าจะจัดอีกเมื่อไหร่ต้องติดตามตลอดข่าว
เดี๋ยวเราจะมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้ทราบได้
ตัวไปรับประทานหรือเตรียมฟิตซ้อมไปแข่งขันจับปลาไหลกันก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปงานแบบนี้ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะ ปิ่นโต ก็คือ ห่อกลับบ้าน

ถ้าคนนี้เขาเอาปิ่นโตไปเขาไม่น่าจะซื้อ
ฉันชื่นชมนะที่ยังเตรียมปิ่นโตไป ค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ถุงใช่ไหมเห็นไหมลดโลกร้อน
อย่าไปพูดให้เขาดูดีครับ

ธรรมดาคุณไปวงไปวัดเราก็ต้องถือปิ่นโต
เอาปิ่นโตไปใส่บาทแล้วก็ทานข้าววัดแล้วค่อยกลับ